มาของตัวเลขสำหรับวันนี้นะคะ
ที่ตำบลท่าลี่ในจังหวัดอุดรธานี
เมื่องวดที่แล้วนะคะเขาใช้คำว่าถูกกันทั้งตำบล

๙๐๐อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเออ๐๐๙
ทำให้ในวันนี้คอหวยกุมภาวะปี
จังหวัดอุดรธานีก็ยังคงแห่เดินทางไปขอหวย

อย่างที่บอกไปเพราะว่างวดที่แล้วถูกกันเกือบทั้งตำบลนะคะ
ที่วัดโนนสว่างโนนสวรรค์นะคะตำบลท่าลี่อำเภอกุมภาวาปี
จังหวัดอุดรธานีช่วงนี้ประชาชนเยอะเลยนะคะ
ไปกราบไหว้ต้นตะเคียนทองสองต้นนะคะอยู่หน้าสาราการประเรียนค่ะ
จนทางวัดนั้นต้องใช้เชือกล้อมรอบไม่ให้เข้าใกล้นะคะ
หลังงวดที่แล้วค่ะคอหวยใช้คำว่าระดมแป้ง
ขาวโพลนไปทั้งต้นเลยนะคะไปทาต้นตะเคียนทอง
จนถูกหวยกันยกตำบลงวดนี้ไม่พลาดค่ะ
แม้ว่าทางวัดจะห้ามเข้าใกล้ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ

ถ่ายรูปต้นตะเคียนทองแล้วก็ส่องหาเลขมือถือนี่แหละ
ให้เข้าใกล้ก็ซูมซูมซูมแล้วก็ถ่ายเก็บ
ใช่ถ่ายเก็บกลับบ้านแล้วค่อยไปดูทีหลังนะคะ
เคียนต้นแรกความยาว สิบเจ็ดเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เส้นรอบวง สามร้อย เซนติเมตรนะคะ ส่วนอีกหนึ่งต้นยาว สิบสอง เมตร
ขออภัยนะคะสิบสองเมตรสิบเซนติเมตร
เส้นรอบวงสองร้อยเก้าสิบเซนติเมตร

คือขนาดไงคะเราก็ต้องบอกว่าต้นเขาใหญ่มาก
คือเราบอกขนาดใช่ไหมไม่ได้ใบ้อะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหลวงพ่อบุญเกิดนาทศรีโรอายุหกสิบหกปีเป็นเจ้าอาวาสวัดนะคะ
บอกว่าต้นตะเคียนทองทั้งคู่นั้นเคยอยู่ในฝ่ายห้วย
ขออภัยนะคะฝ่ายหัวเม็กค่ะ
ก่อนหน้านี้หลวงพ่อเคยไปนั่งสมาธิวิปัสนาบริเวณฝ่ายเป็นประจำ
แล้วก็เคยฝันเห็นหญิงชายนุ่งขาวห่มขาวมาหาที่วัด บอกว่าอยากขึ้นมาจากน้ำนะคะ อยากจะมาอยู่ที่วัดด้วย ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ภาครัฐนั้นก็เคยพยายามนำต้นตะเคียนขึ้นมาแล้วสองครั้ง แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะกระ
ชาวบ้านทำพิธีอันเชิญค่ะจึงนำต้นตะเคียนขึ้นมาได้สำเร็จค่ะ
ตะเคียนทองใหญ่นะคะเขาบอกว่าเป็นผู้ชายนะคะ

งวดที่แล้วค่ะให้โชคชาวบ้านถูกหวยกันทั้งตำบลเลยนะคะ
งวดนี้ร่างทรงหมู่บ้านประทับทรงขอหวยจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ได้เลขมงคลตัวเดียวตองสอง
ทำให้ตอนนี้ค่ะที่จังหวัดอุดรธานี
ลอตเตอรี่ตองสองไม่มีขายแล้วนะคะ
เลขตองเลขคู่เลขอะไรเนี่ยนะ
อาจจะตามมาตั้งแต่งวดที่แล้วหรือเปล่า